คุณผู้ชมคะผลการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดเมื่อวานนี้
ในส่วนของรางวัลที่หนึ่งยังถูกพูดถึงต่อเนื่องมาจนถึงณวินาทีนี้เลยนะคะ

หลายคนมองว่ามันไม่น่าจะออกเหล็กแบบนี้มันแปลกเกินไปไหมมันว้าวเกินไป
แม้ว่าเมื่อวานเราก็พยายามนำสถิติมาให้ดูนะคุณภาคภูมิ
ว่าก็มีแหละก่อนหน้านี้เลขแปลกที่เคยออกแต่งวดนี้ก็แปลกจริง

นี่นะคะก็คือบรรยากาศการออกรางวัลที่อยากให้ดูบรรยากาศการออกรางวัลอีกรอบหนึ่งก็เพราะว่า

เขาบอกว่าอยากจะให้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตรวจสอบอุปกรณ์เหล่านี้

ใช่อุปกรณ์การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าทำไมเลขที่ออกงวดล่าสุดงวดเนี้ย

คือเขาโพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่ามันเป็นอัตราที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
อยากให้ตรวจสอบเพื่อให้หายคล่องใจ

ทีมข่าวของเราก็คุยกับทนายรณรงค์นะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

ควรนำรายได้ที่จำหน่ายสลากแต่ละงวดไปจัดตั้งคณะกรรมการดีไหม
เพื่อมาตรวจสอบการออกรางวัลในแต่ละงวดโดยเฉพาะงวดไหนที่เกิดข้อข้องใจ
จะได้ออกมาชี้แจงประชาชนถ้ายังปล่อยเอาไว้เนี่ย
เดี๋ยวจะถึงขั้นทำหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ให้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอุปกรณ์การออกรางวัลด้วย
อยากให้มีการตรวจสอบมากอยากให้มีการตั้งกรรมการมากเลย
อยากให้กระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพด้วยไม่ต้องให้กองสลากสอบกันเอง
เอาคนกลาง ผมอยากให้สอบอย่างนี้นะ เอานักวิทยาศาสตร์ วิศวกร
เจ้าของบ่อน หรือคนที่เล่นการพนันเก่งๆ ถามก็เลยว่า
อุปกรณ์ออกรางวัลกองสลากวันนี้ถ้าคุณจะโกงคุณจะโกงยังไง
ผมเชื่อว่าระบบทุกระบบถึงจะออกแบบมาวันแรกมันอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ่านไปปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีทุกอย่างมันต้องมีช่องว่าง
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะมาดูตามหลักคณิตศาสตร์ดีไหมคะ
ว่าจริงแล้วความเป็นไปได้ที่เลขจะออกมาเป็นเลขเรียงแบบนี้
แล้วก็แตกต่างกันแค่เลขตัวเดียวเนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่จะออกตัวเลขลักษณะแบบนี้มากน้อยขนาดไหน
ถ้าเป็นไปตามหลักคณิตศาสตร์ เพจคณิตศาสตร์อย่างที่ควรจะเป็น
ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าโอกาสที่จะออกเลขแบบนี้หนึ่งในล้านค่ะ

จริงๆทุกเลขมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งหมดครับเท่ากันหมดคือหนึ่งในหนึ่งล้านครับจริงๆแล้ว

มีคนหลายคนที่เข้าใจผิดว่าผมกำลังหมายความว่า

ถูกไหมครับความทุกเลขมีโอกาสเกิดหนึ่งในล้านเท่ากันหมด
แต่เรากำลัง เรากำลังคุยกันถึงกรณีที่ว่า

กรณีเลขสวยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากกว่า
ตกกรณีเลขไม่สวย อืม คือ อืม

หมายถึงว่าหนึ่งในล้านมันก็เหมือนกับโอกาสของเลขอื่นนั่นแหละ
แต่เพียงแต่ที่ออกมามันเลขสวยแค่นั้นเอง
แต่เลขไม่สวยกับเลขสวยเนี่ย
อาจารย์ก็บอกว่าเลขสวยมีโอกาสออกรางวัลได้ยากกว่า

แล้วก็เป็นเลขเรียงเป็นเลขยากเข้าไปอีกอย่างนี้ไงฮะ

โอกาสที่จะเกิดเลขเหมือนแบบนี้เนี่ย
ทางเพจเขาเขียนเอาไว้สองแบบนะคะ
กรณีแรกค่ะตัวเลขซ้ำกันห้าเลข
แต่อยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้

กรณีแบบนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้น

ก็คือซ้ำกันห้าเลขแต่สลับตำแหน่ง

รางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดนี้อยู่ในกรณีที่สองค่ะ
กรณีที่สองก็คือตัวเลขซ้ำกันห้าเลข
แล้วห้าเลขเรียงกันเลย
มีแค่เลขขอบที่เปลี่ยนไป
ขอบก็คือด้านหน้าหรือด้านหลัง

หรืออาจจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้
ก็คือเป็นเลขขอบที่เหลือเรียงหมด
ลักษณะแบบนี้ถือเป็นกรณีที่สอง
แบบนี้นะคะมีโอกาสเกิดขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบแบบในหนึ่งล้าน นี่นะคะ ครับ
ซึ่งก็คือใน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก งวด
จะมีแบบนี้หนึ่งงวด
หมายความว่าจะมีลักษณะแบบนี้อีกทีก็สองร้อยสามสิบสองปีค่ะ
ปีจะเห็นเลขแบบนี้สักรอบหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นกรณีที่เลขเหมือนกันหมดเลย

ก็มีโอกาสสิบแบบในหนึ่งล้าน
ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือสองสองสองสองอย่างเงี้ย

ก็คือสิบแบบในหนึ่งล้าน

มันมีโอกาสแต่มันออกมาแล้วใช่ไหม

คือคำถามของของหลายหลายคนนะนะ

เพราะสงสัยขั้นตอนแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป

คือจะล็อกหรือไม่ล็อกก็ไม่รู้อะ

เออคือถ้าหวยล็อกต้องล็อกแบบไม่ให้เขาถูกดิ
ค่ะแต่ก็มีคนถูกจำนวนนึง

จ่ายตั้งโอ้โห หาง่ายกว่าทุกงวดด้วยซ้ำ
เราเจอนะฮะหรือถ้าเกิดว่าจะล็อก

อะไรที่มันไม่ใช่หกตัวใช่ไหม

เขาไปซื้อที่อื่นไม่ได้ซื้อกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

แล้วก็อาจจะล็อกไม่ล็อกอะไรอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม

แต่ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่า

มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โห

นี่ฮะอย่างสองท่านนี้นะครับ

วันนี้วันนี้เราตามเจอเพิ่มอีกนะครับนี่อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะครับก็คือนางทองจันทร์ประวันนาซึ่งเป็นแม่บ้าน
กับนางสาวศรีประเสริฐแก้ว
เป็นพนักงานเทศบาลเมืองบัวใหญ่
ทั้งสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

รับทรัพย์ไปคนละหกล้านบาท
ก่อนหน้านี้ได้ฝันอะไรไหมครับ อืมไม่ได้ฝันค่ะ นี่ฮะ
คือทั้งคู่เนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้นะหนึ่งกันยายนนะคุณเขียนมาสอน

เมื่อวานนี้มีญาติผู้น้องซึ่งเขาเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่มาที่บ้าน
ก็ชวนกันกินข้าวแล้วก็มองเห็นว่าเออในแผงยังเหลือเลขอยู่นี่
ก่อนลอตเตอรี่ออกเหลือนี่เลยเก้าเก้า
คนที่เขาเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าโอ้โหมันเลขซ้ำมันขายไม่ออก

ก็คนเขาจะถูกอะเนาะ

นายสาคอนวงใหญ่อายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
เป็นชาวตำบลขี้เหล็กอำเภอเมืองนะคะ
ถูกหนึ่งใบรับไปหกล้านบาท
นายสาคอนบอกว่าโชคมาหาถึงหน้าบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม
คือคนขายลอตเตอรี่เนี่ยขี่รถมาหน้าบ้าน
แล้วก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยเหลือลอตเตอรี่อยู่สองใบ

เป็นเลขเดียวกันนายสาคอนซื้อหน่อยไหม
แต่บังเอิญว่านายสาคอนมีเงินอยู่แค่ร้อยเดียว

ทีนี้ยังไม่รู้ใครที่ซื้อไว้อีกใบหนึ่ง
อีกคนนึงก็ที่ซื้อไว้ก็ต้องถูกรางวัลก็คงได้หกล้านอะ

ก็อาจจะถือว่าฟ้าให้เรามาเท่านี้ ค่ะนี่ก็ดีแล้ว

ที่อำนาจเจริญนะครับทุกผู้ชมครับ
เลิศมูลจินดาอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นหมอแคนชื่อดัง
อยู่ที่บ้านปลาค้าวตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะครับหนึ่งใบนะ
ซึ่งคุณตาเลิศนี่โอ้โหดีใจมาก
ดีใจถึงขั้นที่ว่าตัวสั่นแบบจนลูกหลานตกใจว่าเป็นอะไรนะครับ

แกสั่นอะไรหรือเปล่าแล้วคราวนี้แกก็บอกเอ้าทำไมสั่นแรงมากเลยพอมาดูปุ๊บ
นี่ครับทุกผู้ชมครับเป็นใครที่รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่ตลาดในหมู่บ้านนะครับเหตุผลที่ซื้อบอกว่าไม่มีอะไรมาก
เลยฮะเลขสวย เห็นว่ามีเลขเก้าเยอะ ไม่เคยเจอเลขเลขแบบนี้มา
ก่อนพอไปเห็นก็เลยซื้อเก็บไว้ ส่วนเงินรางวัลที่ได้นี่นะฮะ
ล้านบาทเนี่ยนะครับคุณตาบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้กับลูก
ทุกคนนะครับลูกสาวบอกว่าตอนแรกคนในครอบครัวเนี่ยไม่ได้
ตั้งใจจะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลยนะ เพราะว่ากะว่าไม่
บอกให้ใครรู้อยู่แล้วแต่แป๊บเดียวโอ้โหเขารู้กันหมด
คุณเข็มมาสอนพอรู้มากขึ้นมากขึ้นก็เอาชัวร์ไว้ก่อน
ตอนนี้พาคุณพ่อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
นะคะ ส่วนที่เชียงรายค่ะนายกิติยานันท์อายุยี่สิบสี่นะคะ
เป็นชาวตำบลแม่ต่ำอำเภอพญาเมงรายถูกรางวัลที่หนึ่ง
หกล้านบาทนี่ก็ตอนแรกเขาบอกว่าตั้งใจจะซื้อเลขเก้าหมดเลย ครับ
หกตัวค่ะอืมเป็นเลขสวยกะว่าจะซื้อแล้วคงเก็บไว้
เป็นเลขมงคลอะไรแบบเนี้ยครับหาเท่าไหร่ก็ไม่มีไม่เจอเจอแค่เนี่ย
เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดมีอยู่สองใบตอนแรกจะซื้อทั้งสองใบเลยนะ
แต่แฟนทักเหรอบอกโอ้ยเยอะไปซื้อใบเดียวก็พออืม
นี่ไงไม่งั้นถูกสองใบ เอานะ อย่าไปงอนแฟนนะ
นี่แหละเขาถือว่าเอาละได้เท่านี้แหละ แฟนบอกซื้อแค่นี้แหละใบ
อืมซื้อสองใบอาจจะไม่ถูก ที่นนทบุรีนะครับนายรุ่งศักดิ์ใจใสอายุสามสิบเจ็ดปีครับเจ้าของแผงขายลอตเตอรี่นะครับ
อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีนะฮะก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบหกล้านบาทนะครับ
คือเขาบอกว่าเห็นลอตเตอรี่เนี่ยมีเลขเก้าเยอะมากแล้วก็เลขเก้าเป็นเลขมงคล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

นะครับ ทีแรกเนี่ยก็เห็นเลขเก้าหลายตัวก็ยังไม่ค่อยอยากซื้อนะแต่เอาก็ได้นะครับตอนนี้ดีใจมากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะโอนเงินไปให้แม่ก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้กลับบ้านไม่ได้ที่ลาว
เนื่องจากติดเรื่องการเดินทางช่วงโควิด

นอกจากนี้นะคะก็มีที่เรานำเสนอข่าวไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
เศรษฐีใหม่โดยเฉพาะคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบใบ หกสิบล้านบาทนะคะ
นายเริงศักดิ์สิริสงครามอายุสี่สิบห้าปีเป็นนายตรวจรถไฟ
สถานีรถไฟชุมทางหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
โอ้โหหกสิบล้าน นี่นะคะ นางนาตยาทองสั้นอายุห้าสิบสองปี ครับ สิบใบ
มีอาชีพรับจ้างกรีดยางที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ถูกสองใบสิบสองล้านนะคะ
นายจรรย์ล่าสุธรรมอายุสี่สิบหกปีเป็นลูกจ้างร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า
อำเภอเมืองจังหวัดระยองถูกสองใบสิบสองล้านบาท
กรยารัฐทิพย์มอนอายุสี่สิบสองปีแม่ค้าขายนมเปรี้ยว
ตลาดนัดคลองถมลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์หนึ่งใบรับไปหกล้านบาทค่ะ
อ่า ส่วนพวกเราทุกคนก็ถือว่ามีประสบการณ์ร่วมกัน

ที่ได้เห็นเลขลอตเตอรี่เลขยากอย่างนี้